เป็นเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง
หนุ่มวัยเบนเจอร์เพศ ยี่สิบห้า ปีพอดิบบดีเลยค่ะ
เป็นช่างซ่อมปรากฏว่าไปซ่อมระบบรถดำของรถหกล้อค่ะ
มันมีปัญหาจังหวะที่สอดหัวเข้าไปจะไปขันน็อต
ดำมันหลุดลงมาค่ะร่วงทับหัวจนเสียชีวิตเลยนะคะ
แม่เองบอกว่าตอนนี้ยังทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้
เพราะลูกชายก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
บรรยากาศภายในการจัดงานศพของผู้ชายคนนี้
ถูกจัดขึ้นที่บ้านพักตำบลเวียง
ตำบลเวียงตานอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางค่ะ
นายเอกฉันเนี่ยเสียชีวิตอย่างที่บอกไป
จากการประสบอุบัติเหตุขณะที่ซ่อมระบบรถดำ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะเสาร์ที่สิบสี่ที่ผ่านมาภายในโรงกลึง
นายจันตึ๊บแม่ของผู้ตายยอมรับบอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชายไป
เพราะว่าสองปีที่แล้วก็สามีเพิ่งตายไปนี่ก็มาเสียลูกชายอีก
ส่วนที่ภาพตอนที่ผู้ตายเนี่ยกำลังทำงานนะคะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าส่วนดำมันถูกยกขึ้นไป
หลังจากนั้นล่ะค่ะมันหลุดทับร่างทับศีรษะของนายเอกฉันจนเขาเสียชีวิต
ส่วนอีกคนหนึ่ง ชื่อว่านายอนุสิทธิ์แสวงวงอายุ สี่สิบหก ปีเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าบอกว่า ผู้ตายมาขอใช้สถานที่โรงกลึงเพื่อรับงานซ่อมรถดำหกล้อ
ระหว่างที่ผู้ตายมุดเข้าไปใต้รถเพื่อเข้าไปขันน็อต
แต่ปรากฏว่า คือมันหลุดอะค่ะมันหลุดลงมาเขาเองตอนนั้นก็ยืนเป็นลูกมืออยู่ด้วย
อุปกรณ์ส่งให้ผู้ตายแต่ขณะเกิดเหตุเขาไปเข้าห้องน้ำ
ยังไม่ทันถึงห้องน้ำได้ยินเสียงดังโครมลงมาก็เลยวิ่งกลับมาดู
เอามาเห็นภาพคือส่วนดำทับหัวนายเอกชันเสียชีวิตซะแล้วค่ะ